คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเมืองแวะเวียนเข้าไปซะหน่อยนะฮะ
พาดหัวใหญ่การเมืองกลายเป็น ประเด็นใหญ่หน้าหนึ่งนะหลายฉบับนะครับ
ทวงสัญญานายกตู่ยันตามโรดแมพไม่มีคำว่าเลื่อนเลือกตั้ง
ปัดรัฐบาลเอี่ยวกรณีนิด้า

เพราะเมื่อวานนี้อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์

ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพอย่างเป็นทางการ

ใช่ฮะหลังจากที่มีการโพสต์ว่าจะไปลาออกตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
ท้ายที่สุดเมื่อวานไปยื่นหนังสือ

ทิ้งไพ่พ้นผอนิดาโพไม่ขอสังคกรรมกับอธิการคนนี้
โอ้โหลั่นไม่มีวันยอมในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ฟังเรื่องนี้จากปากของพลเอกประยุทธ์จันโอชากันหน่อยนะฮะ
เรื่องที่หลายฝ่ายก็จับตามองว่าเป็นการแทรกแซงโพลหรือเปล่า

ดังนั้นฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์จันโอชาหน่อยครับ
จะว่าอะไรก็ว่ามาเถอะ คุณก็ขยายความให้เข้าไปเรื่อยๆแล้วกันบ้านเมืองจะได้ไม่ อะไรใช่ไหมคะท่านนายก
เป็นเสียงของนายยกรัฐมนตรีนะฮะ
ไม่ค่อยที่จะพอใจกับเรื่องของคำถามตรงนี้

ผมก็เห็นข่าวแค่ทางโซเชียลมีเดียนั่นเอง
แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ถูกบังคับแล้วไง

ก็ขยายความให้เขาไปเรื่อยก็แล้วกัน
บ้านเมืองจะได้ไม่สงบดีไง
เป็นคำพูดทิ้งท้ายนายกแล้วก็เดินขึ้นรถไปเลยนะครับ
ส่วนทางด้านของนายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์

เนื่องจากไม่สามารถยอมรับการกระทำของอธิการบดีนิด้า
ถือเป็นการแทรกแซงเสรีภาพทางวิชาการอย่างร้ายแรง
ขาดความกล้าหารทางจริยธรรม
พร้อมยืนยันว่ารัฐมนตรี

หรือนายกรัฐมนตรีต่างเป็นบุคคลสาธารณะ
สังคมต้องสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ
อาจารย์บอกว่าเชื่อว่ารัฐบาลไม่ได้เป็นคนสั่งการระงับนะ
แต่เป็นการเซ็นเซอร์ตัวเอง
อาจารย์บอกเพิ่มเติมในสถาบันการศึกษาการเซ็นเซอร์ตัวเอง
ถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงและร้ายแรง

สถานีโทรทัศน์หรือสำนักพิมพ์ด้วยซ้ำไป
ถือว่าไม่ให้เสรีภาพทางวิชาการ
แล้วก็บอกว่าไม่โกรธไม่เกลียดนะ
แต่ไม่มีวันยอมในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ทำหน้าที่ไม่ได้ก็ไม่ทำและไม่เคยกลัวอะไร
สงสารและเห็นใจเสไก่อูมากที่ต้องงงเป็นไก่
แต่ว่าก่อนหน้านี้พอเรื่องนี้ออกไปเสไก่อูก็ออกมา

คอสชกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับการเมือง
ไม่ได้ไปแทรกแซงเรื่องของการจัดทำโพลแต่อย่างใด
อันนี้ทางด้านอาจารย์อานนท์ก็ออกมาโพสต์

แถลงย้ำว่าเหตุผลที่ต้องสั่งระงับ
จากกังวลว่าจะเป็นการชี้นำกระแสสังคม

เชื่อว่าประชาชนจะยังไว้ใจในนิดาโพ
ที่เปิดกว้างในสิทธิเสรีภาพทางวิชาการ

ไม่มีคำสั่งจากรัฐบาลหรือคอสช.
ในการออกคำสั่งระงับโพลในครั้งนี้เลย
นะครับบอกแบบนี้ยืนยันแบบนี้นะฮะ
ด้านของนายสุขุมเฉลยทรัพย์ประธาน

ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการทำโพลต่างนะ

นิดาโพสวนดุสิตโพกรุงเทพโพ

นายสุขุมเฉลยทรัพย์ประธานที่ปรึกษาสวนดุสิตโพ
ก็ออกมาบอกว่าการทำโพลในลักษณะการตั้งประเด็น
สังคมสนใจถือว่าเป็นประโยชน์
มีกระบวนการที่ตรงไปตรงมาโปร่งใส
ผลที่ออกมาไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใด
ก็สามารถนำข้อมูลต่างมาเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้
และผู้บริโภคในปัจจุบันฉลาดรู้ทันโพลมากขึ้น
ซึ่งจะเป็นผู้ตัดสินเองนะครับ
การที่จะสำรวจในส่วนนี้แล้วออกมาในลักษณะ
ของบุคคลก็ให้คำนึงถึงคำว่าบุคคลสาธารณะที่สามารถที่ต้องมีการตรวจสอบ ที่บุคคลต่างๆโดยเฉ
เพราะประชาชนเนี่ยสามารถจะร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ในตัวบุคคล ก็จะสะท้อนไปถึงความมั่นใจต่อเสถียรภาพของรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็สามารถที่จะสำรวจได้ครับ
ด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะก็กังวลปมเสรีภาพวิชาการด้วยนะ

บอกว่าเป็นเรื่องที่จะสร้างปัญหาโดยใช่เหตุ
ลาออกของพอนิด้ายิ่งทำให้คนไม่แน่ใจ
ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับคอสชหรือไม่
ทำให้คอสชติดลบน่าหนักใจและไม่เป็นผลดีกับใคร
ซึ่งความจริงแล้วหากสำรวจความคิดเห็นถูกต้อง
ตามหลักวิชาการก็ควรให้เผยแพร่ไป
ตามปกติเรื่องนี้ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวของพอนิด้า
แต่อยู่ที่ว่าเรากำลังกังวลกับเรื่องเสรีภาพทางวิชาการ
ที่ทำให้รู้สึกว่าถ้าบางเรื่องแตะต้องไม่ได้เลย
ตรวจสอบไม่ได้เลยไม่เป็นผลดีเลยนะฮะ
ถ้าคลายตรงนี้ได้สถานการณ์จะดีขึ้น
และปปชต้องตัดสินตามพยานหลักฐานและมีมาตรฐานนะครับ
ก็ชี้ไปถึงเรื่องของนาฬิการูของผลเอกประวิทย์ด้วยนะครับ
ขณะที่สำนักข่าวอิสราเปิดเผยประเด็นคำถาม
ในการสำรวจความคิดเห็นเรื่องนาฬิการูของนิดาโพ
หลายคนก็อยากรู้นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับว่า
ประเด็นการสอบนาฬิการูของนิดาโพ

เนื้อหาถามอาจารย์อานนท์อาจารย์อานนท์ไม่ตอบสื่อนะ
เพราะอาจารย์อานนท์บอกส่งเข้าไปให้นิด้าแล้ว
ก็ต้องไปถามคนเซ็นเซอร์เขาสิ

ไปถามเขาผมก็พูดเรื่องนี้ไม่ได้
ผมพูดเฉพาะเรื่องของการลาออกของผม

เปิดเผยประเด็นตั้งคำถามออกมา
บอกว่ามีทั้งหมดสี่ข้อคือหนึ่ง.
เพื่อนสนิทเคยให้ยืมนาฬิกาบรูแก่คุณหรือไม่
ซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนร้อยละเก้าสิบบอกว่า

ไม่ค่อยจะมีเพื่อนให้ยืมหรอกนาฬิกาหลักล้านเนี่ยนะ
รวย และข้อสองผู้ถือครองนาฬิกาบอกว่าเพื่อนให้ยืมมาคิดว่าพูดจริงหรือไม่
คำตอบส่วนใหญ่คือไม่เชื่อ
ข้อ สาม คิดว่าคนที่พูดโกหกมีแนวโน้มการทุจริตหรือไม่
คำตอบส่วนใหญ่ของผู้ที่ถูกสำรวจ
คือบอกว่าใช่คิดว่าทุจริต
และคำถามที่สี่รับได้หรือไม่
ที่รุ่นน้องช่วยรุ่นพี่ปกปิดเรื่องดังกล่าว

คำตอบคือรับไม่ได้ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าสนใจว่าประเด็นคำถามเนี่ย
ไม่ได้ระบุชื่อพลเอกประวิทธิ
แต่ก็คาดว่าทุกคนแหมก็ต้องเข้าใจได้ความหมายว่าถึงใคร
เพราะเรื่องของพลเอกประวิทย์กับนาฬิกาบรู
มันมีอยู่เรื่องเดียวที่คนในสังคมให้ความสนใจ

ไม่ต้องคิดถึงสืบสกุลสุพัสราแล้วเพราะไม่มี
ก็ต้องคิดถึงท่านเดียวอันนั้นนะฮะ